อางดีกว่าภาพนี้ไม่ได้เห็นกันง่ายคุณผู้ชมฮะ
งูจงอางสองตัวผสมพันธุ์กันพี่เบิร์ตน่าจะชอบลองดู
เดี๋ยวยังไงยังไง
ย วันนี้เป็นวันอะไรของฉันเนี่ย
อือหืออือหือ

เห็นแล้วก็ขนลุก
นี่งูมันทำอะไรกันนะผสมพันธุ์กันเหรอผมชอบตรงพี่เขาขนลุกนี่แหละ
มันม้วนซ้อนซ้อนนี่นี่ม้วนม้วนกันแบบนี้นะฮะ
งูจงอางสองตัวนี้ครับผสมพันธ์ริมถนนเลย
นี่แล้วคนที่เอามาโพสต์ก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ
ภาพแบบนี้แต่ยังไงก็ตามขอไปทางใครทางมันก็แล้วกัน
แต่เขายังเชื่อนะครับเห็นงูจงอางตัวเดียวก็ว่าโชคดีแล้ว
มาสองตัวแบบนี้ต้องยิ่งโชคดีกว่าเดิมยังไงก็อวยพรให้ทั้งตัวเอง
แล้วก็งูจงอางด้วยนะฮะนี่เขาบอกไว้นะครับ